คุณผู้ชมครับเรื่องของฟ้าฝนที่ผ่านมาเราทราบกันดีว่ามีพายุโนอึนเข้ามา
ล่าสุดเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแต่ผลกระทบมันยังคงมี
เพราะช่วงที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากขึ้นไปกางเต็นท
ตั้งแคมป์อยู่ภูสอยดาวที่พิสุนุโลกแต่ไปเจอกับเรื่องของพายุพัดกระหน่ำ
โอ้โหดูสภาพอันนี้มันคือลานกลางเต็นต์นะคุณผู้ชม
นอนไม่ได้อะ เออมีคนบาดเจ็บด้วย ราบเป็นหน้ากลองเลยนะ ค่ะ
มีคนแบบพยายามจะวิ่งหนีล้มแล้วต้นไม้ก็ล้มทับเต็นต์แบบนี้อีก
ก็ต้องระวังใครจะไปเที่ยวในแหล่งธรรมชาติช่วงนี้เนาะโดยเฉพาะทางด้านของภูเขาต่างๆ
นะฮะอันนี้คือลานสนนะภูสอยดาวครับที่พิษณุโลกเพราะว่าไปเจอแรงลมของโนอึลเนี่ยฮะ
ก็ทำให้เกิดฝนตกหนักมีลมแรงพัดต้นไม้ต้นสูงต้นใหญ่เนี่ยลานสนเนี่ย โค่น
แล้วก็ไปทับเต็นต์ของนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวกันนะฮะ

นักท่องเที่ยวเนี่ยนะเขาไปพักแรมลานกลางเต็นต์เนี่ยนอนนอนอยู่โดนต้นไม้ทับบาดเจ็บไปสองคน
ขณะเดียวกันก็หลังจากนั้นก็แจ้งให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ย
อยู่บนนั้นเกือบสามร้อยคนเนี่ยเดินเท้าออกจากพื้นที่ซะ
นะฮะหลังจากนั้นเนี่ยก็ช่วยกันเดินช่วยเหลือกันออกมา
ระหว่างทางเนี่ยคุณผู้ชมด้วยความที่ฝนตกนะมันก็ลื่น
ล้มเจ็บไปอีกสามคนครับก็ต้องแบกขึ้นหลังแบบนี้แหละฮะ
ช่วยกันประถมพยาบาลเอาลงมาคือระยะทางมันไกลมากนะคุณ
ไกลมากนะฮะทางด้านของนายกำจรเดชศรีวิลัยหัวหน้าอุทยานแห่งชาติ
สอยดาวก็เข้าไปเยี่ยมคนเจ็บที่โรงพยาบาลล่าสุดอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว
ตอนนี้ก็มีกำลังใจที่ดีนะครับพร้อมประกาศว่าเดี๋ยวขอปิดแหล่งท่องเที่ยว
อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวแล้วก็บริเวณลานสนที่เป็นลานกลางเต็นต์ของภูสอยดาวก่อน
รวมทั้งน้ำตกภูสอยดาวด้วยจนกว่าสถานการณ์เรื่องของฟ้าฝน
จะกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ
การท่องเที่ยวเกี่ยวกับเรื่องของป่าต่างนี่อาจจะต้องดูไปจนถึงเดือนตุลาเลยนะ